พาไปที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ที่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยมีคุณยายวัย
เก้าสิบเจ็ด ปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงท่านนอนอยู่ชาวบ้านที่บ้านกรวดน่ารักมากเลย
ส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยหาน้ำหาท่ามาดับเพลิงอีกส่วนหนึ่งคุณผู้ชายท่านหนึ่งคุณเชื่อไหม
คือวิ่งเข้าไปช่วยยายแบบไม่คิดชีวิตเลยค่ะว่าตัวเองจะโดนอะไรบ้าง
แล้วสุดท้ายบาดเจ็บทั้งคุณยายและคนช่วยแต่เอาล่ะในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีเพราะทั้งคู่รอดนะคะ
บ้านหลังนี้แหละค่ะคุณเห็นไหมเป็นบ้านไม้ด้วย
ชาวบ้านก็พยายามที่จะช่วยนะคะก่อนที่กู้ภัยจะมาถึง
แล้วก็กู้ภัยก็ช่วยระดมการฉีดน้ำ
ใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาทีที่สุดแล้วควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ
แต่ว่าบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้ทั้งหลังเลยนะคะ
ข้าวของเครื่องใช้ก็เสียหายทั้งเสื้อผ้า
ไม่เว้นแต่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนของคุณยาย

ไฟไหม้กลายเป็นเท่าฐานเลยนะคะไม่เป็นไรนะจ๊ะยายจ๋า

ส่วนคุณยายที่อยู่ในบ้านที่บอกว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็อายุเก้าสิบเจ็ดปีเนี่ยคุณดูสภาพคุณยายนะฮะ
ชื่อว่าคุณยายลับลาพรมมาค่ะ
คุณยายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะทั้งแขนขาใบหน้าที่หลังถูกไฟไหม้
ผิวหนังเนี่ยเนี่ยคุณดูนะถูกไฟไหม้ไปกว่าเจ็ดสิบ

ชาวบ้านเล่าบอกว่าบ้านหลังนี้ยายลับแกอาศัยอยู่กับลูกชายแล้วก็หลานชาย
แต่ทีนี้ว่าวันเกิดเหตุทุกคนออกไปทำงานกันหมด

ยายลับท่านก็เลยอยู่บ้านนี้เพียงลำพังคนเดียว
ตอนเกิดเหตุเนี่ยหน้าตาพลเมืองดีนะคะขอบคุณมาก
ท่านชื่อคุณทศทาสิมมาอายุห้าสิบปีนะคะ

ที่ตัดสินใจลุยไฟเข้าไปไปช่วยอุ้มคุณยายออกมา
คุณทศเล่าบอกว่าตอนนั้นมีชาวบ้านวิ่งแตกตื่นนะคะ
ช่วยกันพยายามหาน้ำดับไฟให้บ้านคุณยาย
มียายป่วยติดเตียงอยู่ในบ้าน
ตนก็เลยเอาล่ะเห็นไฟมันก็ลุกโหมไหม้ขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะ
ทศแกตัดสินใจค่ะวิ่งฝ่าเปลวไฟไปด้วยความเป็นห่วงคุณยาย
อุ้มคุณยายออกมาอย่างทุลักทุเลนะคะ
ทศบอกว่าตอนนั้นนะก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ
ยอมรับว่ากลัวไหมกลัวเหมือนกัน

ก็เลยตัดสินใจวิ่งฝ่ากองเพลิงเข้าไปนะคะ

ไม่นานนักไฟลุกไหม้พลึบบ้านทั้งหลังเลยนะคะ

แต่ยายอาการสาหัสกว่า
ก็เป็นห่วงอาการคุณยายเนี่ยสภาพแกนะคะ

แกบอกว่าเอาล่ะถึงแม้ว่าเป็นแผลเนี่ย
แต่อย่างน้อยเนี่ยแผลเป็นมันเกิดจาก
สิ่งที่เขาได้ช่วยเหลือ
มันเป็นการย้ำเตือนความจำนะคะเขาบอกว่า
เขารู้สึกดีนะคะที่ได้ช่วยยายออกมาได้เพราะถ้าเกิดว่าตัดสินใจช้ากว่านี้ คุณยายอาจจะถูกไฟคลอกเสียชีวิต โอ้นี่ก็นี่ท่านก็เจ็บปวดมากนะเนี่ย ค่ะ ครับ ร้องว่าไฟไหม้ก็เลยเขาไปเรียกก็ยายอยู่คนเดียว ไฟมันขึ้นสูงแล้วถึงหลังคาแล้ว เออผมก็เห็นยายอยู่ผมก็ อุ้มยายลงมา ตอนนี้สภาพคุณยายนี่คืออยู่ในสภาพยังไงพี่?
ไฟลวกแกแล้วเนี่ยแขนขาตัวแกเนี่ยแกตะกี้
แกคานใช่ไหมตะกี้ตะกายออกมาแล้วถึงกำแพงไอ้ข้าง

ก็เลยพังประตูหน้าบ้านเนี่ยขึ้นไปอุ้มแกลงมา
แม้ว่ามันจะเป็นแผลเป็นแต่มันจะเป็นแผลเป็นที่ทำให้คุณทศเนี่ยรู้สึกชื่นใจไปตลอดชีวิต
ความทรงจำที่ได้ช่วยชีวิตคนคนนึงเชียวนะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้อาจจะเกิดจากเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจร
ตอนนี้ในอำเภอบ้านกรวดที่บุรีรำบอกว่าเดี๋ยวจะต้องช่วยเหลือคุณยาย
หนึ่งหาที่อยู่ให้กับคุณยายแล้วก็เรื่องของค่าเยียวยาต่าง
ในอำเภอขาช่วยคุณยายแล้วอย่าลืมช่วยคุณทศด้วยนะคะ
พลเมืองดีนะคะดูแกหน่อยว่าจะช่วยเหลือเยียวยาอะไรยังไงได้บ้างค่ะ